ไปที่จังหวัดชัยนาธกันหน่อยนะคะมีผู้ชายคนหนึ่ง

ปรากฏมีวันหนึ่งเขาก็ไปไถเอาจอมปลวกเบอร์เรอเลยนะคะ
พังราบเป็นหน้ากลองแล้วอยู่อยู่เขาเสียชีวิต
อ้าปากมือเท้าตกไม่หายใจแล้ว

ชาวบ้านบอกว่าอาถรรพ์จอมปลวกแน่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางทุ่งในพื้นที่ตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองชัยนาธนะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบศพนายวุฒิชัยใจแก้วทิวัยสี่สิบเก้าปีค่ะ
สภาพคือเอ็นเบาะนอนคล้ายกับนอนหลับไป
ว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสามชั่วโมงนะคะ

เมื่อวานเนี่ยได้ให้วุฒิชัยมาปรับพื้นที่ที่นี่เป็นวันแรก
มาทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยค่ะ
กระทั่งตกเย็นกำลังจะเอาข้าวมาส่งให้
เห็นรถติดเครื่องอยู่แต่จอดนิ่งเลยนะไม่ขยับเลย
ก็คิดว่าสงสัยวุฒิชัยนอนหลับแล้วมั้ง

อ้าววุฒิชัยนอนอ้าปากมือเท้าตก

เบื้องต้นคุณหมอบอกว่าน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
ก็คือเขาเป็นทั้งเบาหวานความดันแล้วก็ไขมันสูง
ประกอบกับเมื่อเช้าภรรยาให้ข้อมูลมาว่า
ก่อนมาทำงานวุฒิชัยซัดเหล้าเข้าไปอย่างหนักเลย

เรื่องต้นญาติติดต่อขอรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดแล้วนะคะ
แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่จริงหรอกหมอจอมปลวกแน่นอน
เพราะเมื่อวานเห็นเลยเห็นเลยว่าวุฒิชัยไปขุดจอมปลวก
ไปเหมือนกับปรับหน้าดินแล้วก็ทลายจอมปลวก

โบราณเขาว่าเอาไว้ถ้าไปทำลายจอมปลวก
มันจะเจอเรื่องอาถรรพ์เจอเรื่องไม่ดี
ตัวลุงเองกลัวไหมกล้าไปทำร้ายหรือว่าไปพังอย่างนั้นไหม

อืมแถวนี้ยังยังไม่มีข่าวอะไรใช่ไหมครับเกี่ยวกับพวกแบบ

คนไปทำอะไรอย่างนี้แล้วทำลายจอมปลวก
แล้วแบบเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีเนอ

ว่าเขามีศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่

มันก็มีจอมปลวกกระจายอยู่หลายแห่งจริงบริเวณตรงจุดเกิดเหตุ

มีจอมปลวกขนาดสูงเท่าตัวคนนะคุณ

เมตรอะสูงเท่าตัวคนอะนะคะอยู่อีกจุดหนึ่งด้วยที่ยังไม่ถูกขุด
ส่วนรถแบ็คโฮลตอนนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนแล้วให้ขนย้ายออกไปแล้วก็เปลี่ยนคันใหม่มา
เพราะว่าไม่มีใครกล้าใช้รถคันนี้ต่อเพราะว่าวุฒิชัยเนี่ยเขาเสียชีวิตคารถ
ส่วนตัวดิฉันเชื่อนะคุณสุภาษารา ดิฉันเชื่อว่า ว่า
เขาน่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัวและการดื่มเหล้าจากที่คุณหมอบอก
เพราะทุกอย่างเนี่ยคือโรคแต่ละโรคมันเป็นโรคที่ค่อนข้างหนักนะถ้าเกิดขึ้นนะ
แล้วดื่มเหล้าไปอย่างหนักอาจจะแดดร้อนด้วยดิฉันค่อนข้างเชื่อคุณหมอ